มีเรื่องแปลกเกิดขึ้นกับผู้ชายคนหนึ่งที่ปราจีนบุรีนะคะ
ผู้ชายคนนี้เขาเล่าให้ฟังว่าเขากำลังจะไปหาปลาที่สระน้ำอยู่กลางป่า
กำลังวางตะข่ายดักปลาอยู่เลย
อยู่ดีก็เห็นผู้หญิงค่ะ สวยด้วยนะคะครับ
ห่มสบายเขียวส่งยิ้มหวานมาให้เลย
โอ้โหเขาอยู่ในพวังเลยเห็นผู้หญิงสวยแบบนี้นะ
แต่สักพักนึงมีผู้ชายแก่มาเรียกให้เขาเดินตาม
เขาก็เดินตามไปเรื่อยเหมือนแบบอยู่ในพวังแล้วเดินไปเลยอะ
สักพักรู้สึกตัวอีกที ตื่นมาอยู่ในห้องกับเมีย
เขาบอกว่ามันเป็นแบบนี้จริงก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้น
ติไปกิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุขนักข่าวของเราไปคุยกับพี่คนนี้ว่าพี่
ถามจริง ไม่ใช่ติไม่ได้เจอ ติบอกขอเจอแค่ช็อตผู้หญิงสวยห่มสบายได้ไหมล่ะ ช็อตอื่นขอไม่เจอ ติบอกไปคุยกับคุณพี่คนนี้หน่อยนะคะสระน้ำกลางป่าข้างโรงเรียนประภัย นึกว่าติเจอไม่ใช่ใช่ไหม อ๋อติไปตามข่าว ครับ
เป็นโรงเรียนร้างค่ะในตำบลหนองกี่อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะคะก็ห่างจากชุมชนมากพอสมควรก็จะเป็นไร่มันสำปะหลังเป็นไร่อ้อยนะคะห่างจากถนนสายสามศูนย์สี่
สายกบินบุรีนาดีประมาณสองร้อยเมตรสระน้ำสองแห่งนะคะ
สระแรกเป็นสระที่ไม่มีผักตบชาวาชาวบ้านก็จะไปหาปลากันที่สระนี้
ห่างออกไปสิบเมตรเป็นสระที่ชาวบ้านมาหาปลาแล้วเจอผู้หญิงสวยอะค่ะ
ใส่ชุดไทยสบายเขียวนั่งส่งยิ้มให้ค่ะ
ตอนกลางวันมันก็เงียบแบบนี้นะคะ
ก็จะมีชาวบ้านมาวางตะข่ายดักปลา

เป็นชาวบ้านหมู่เจ็ดตำบลเขาไม้แก้ว

เป็นคนที่เจอเรื่องแปลกค่ะ
ทีมข่าวของเราก็เลยบอกพี่ขออีกรอบ

เล่าให้ฟังอีกทีสิมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
พี่เขาเลยเล่าให้ฟังว่าห้าโมงเย็นเมื่อวาน
ขี่รถจักรยานยนต์มาจอดเอาไว้ในไร่มันสัมปะหลัง
แล้วก็เอาไม้ไปตอกริมสะน้ำวางตะข่ายจับปลา
สระน้ำกว้าง สามสิบ เมตร ยาว แปดสิบ เมตร ลึก ห้า เมตรนะคะ
ระหว่างตอกหลักไม้เพื่อปักตะข่าย
ได้ยินเสียงกุกกักกุกกักกุกกักดังมาจากบ่อน้ำที่อยู่ใกล้ๆกัน
ก็เดินไปดูเจอผู้หญิงค่ะ
เป็นหญิงสาวหน้าตาสวยมากผิวขาวแบบ
พี่เขาใช้คำว่าขาวแบบเปล่งรัศมีอะ
ผมยาวไปถึงกลางหลังห่มสบายสีเขียว
นั่งคุกเข่าอยู่ริมสะน้ำมีอาสนะผ้าสีเขียวรองอยู่นะคะ
ลักษณะแบบนี้เราทำเป็นภาพกราฟิกให้ดู
ผู้หญิงคนนี้ยิ้มให้ยิ้มหวานมาก
พี่อารีบอกว่ายิ้มเหมือนแบบส่งความรักให้อะ
บตาปุ๊บตะลึงปั๊บตกอยู่ในพวังเลย
เพราะผู้หญิงคนนี้สวยจริงแล้วแบบ
พี่เขาบอกว่ารู้สึกเหมือนตัวเองเหม่อลอยอยู่ในพวัง
สักพักมีชายชะลาเดินมากวักมือเรียก
ตัวคุณพี่อารีบอกผมคุมตัวเองไม่ได้เลย
จำภาพได้ทุกอย่างนะแต่ควบคุมตัวเองไม่ได้
เหม่อลอยเดินตามชายชะลาคนนั้นไป
เดินไปถนนใหญ่เลยนะห่างจากป่าไปสองร้อยเมตรอะ
แล้วแบบรู้สึกตัวอีกทีอ้าวอยู่ในหออยู่ในห้องกับภรรยาแล้วอะ ได้ยินเสียงร้องปุ๊บผมเดินมาดู เดินมา
ดูมันเห็นเหมือนผู้หญิงใส่ชุดลายไทยสีเขียวเป็นสบายสวย แกยิ้มหวานใส่ผมแล้วผมก็มานั่งตรงนี้เออยืนยืน
ดู หลังจากนั้นมาเหม่อแบบไม่รู้ตัวครับตะข่ายก็ยังไม่ใส่ เขา อยู่ในท่าไหนครับนั่งหรือยืน เขานั่งเขานั่ง
บอกพ่อบอกแม่ว่าไปหารถจักรยานยนต์ที่ขี่ไปวางตะข่ายดักปลากันเถอะ
จอดทิ้งเอาไว้ก็เพราะว่าเดินตามเสียงชายชะลาเรียกไง

พอเช้าอีกวันเลยกลับไปหารถของตัวเอง
ตอนแรกบอกหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอนะ

กลับไปหาอีกรอบเจอนะคะ

ภรรยาคุณพี่อารีนิดนึงได้ไหมล่ะนางสาวชนทิชาอายุยี่สิบห้านะคะ
เธอก็บอกว่าก็เชื่อที่สามีเล่านะ
ว่ามันน่าจะเป็นเรื่องลี้ลับอะไรบางอย่างแน่ไม่รู้ว่าสามีไปล่วงเกินเจ้าที่เจ้าทางอะไรหรือเปล่า
เพราะสามีกลับมาที่ห้องพูดจาไม่รู้เรื่องเลย
จำที่จอดรถยังจำไม่ได้เลยว่าไปจอดจักรยานยนต์ทิ้งไว้ตรงไหน
แถมยังถามภรรยาว่า

งงสามีก็อาบน้ำอาบท่า

แล้วเข้านอนอะ รุ่งเช้าก็เลยเนี่ยตื่นมาออกไปหารถจักรยานยนต์ด้วยกัน อื้อฮือ เขาก็กลับมาห้องนี่แหละค่ะแต่ว่าหนูคิดว่าเขาไป หาปลาแล้วทีนี้เขาก็กลับมาหนูก็เลยถามว่าไปไหนมาเขาก็บอกว่าเขาไม่รู้ว่าเขาไปไหนมาหนูก็ตกใจทำไมถึงไม่รู้ว่าตัวเองไปไหนมาแล้วรถล่ะเขาก็บอกว่าเขาไม่รู้หนูก็เลยวิ่งลงมาข้างล่างมาดูรถรถก็ก็ไม่เห็นรถหนูก็วิ่งขึ้น
ไปอีกแล้วทีนี้หนูก็เลยถามว่าเอ้าไปไหนทำไมจะไม่รู้ว่ารถไปไหน
ก็บอกว่าก็จำไม่ได้ว่าแกไปไหนมา
คือหนูก็งงว่าทำไมเขาถึงถามหนูว่าเขาสวยไหม
หนูก็เลยบอกว่าเอ้าทำไมถึงจะมาถามว่าสวยไหม
ทั้งที่ตัวเองก็เป็นผู้ชายแล้วทำไมต้องถามว่าสวยไหม
มันก็เลยบอกว่าโอ๊ยไม่รู้ไม่สวยหรอก
หนูก็เลยว่าอย่างนี้เขาก็เลยบอกว่านั่นแหละ
สองคนผัวเมียก็พูดแบบนี้แหละ

ผู้หญิงผู้หญิงพาไปแต่ก็ถามเขาว่ารถอยู่ใสเขาก็บอกว่าจักจักหมดทุกอย่างแต่มาเสาร์ที่สองไปเห็นรถ แล้วหมอเขาบอกจะมาตามผู้หญิงจะมาตามไปอีกไหมแบบนี้ครับ บ่เพิ่นก็ว่าเขามาทางดีเขาบ่ได้มา
ทางไลน์ ขอโทษนะเขาเคยยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดหรืออะไรแบบหรือว่ามีอาการแบบว่าทำงานมาก ท่านผู้ชมส่งข้อความมาที่เพจไทยรัฐนิวโชว์

บอกว่าให้บอกความจริงกับเมียซะดี
นี่แหละฮะความจริงท่านผู้ชม ติไปถามมาแล้ว ติยังแอบถามพี่ๆไปเติมเบียร์อะไรมาหรือเปล่า ตอน
หาปลาพี่บอกไม่มีจริงนี่เห็นไหม โดนหลอนถึงขั้นแบบลืมรถจักรยานยนต์เลยเดินกลับบ้านเลยนะฮะ
จุดเกิดเหตุนี่อยู่ห่างจากศาลเจ้าพ่อเสือริมแควงสมงที่ชาวบ้านเคารพนับถือประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะฮะ
ตรงนี้ฮะริมแควร์สมงนะฮะ ในศาลมีเจ้าแม่ตะเคียนด้วยนะครับเจ้าแม่ตะเคียนมหาลาภนะ
ซึ่งนุ่งห่มสบายสีแดงกับสีชมพูและเจ้าแม่ราวทอง ที่นุ่งห่มผ้าสบายสีเขียว
มีหุ่นนางรำนุ่งห่มสบายที่ชาวบ้านนำมาแก้บนอยู่อีกสิบสองตัว
ชาวบ้านก็เลยเชื่อว่าผู้หญิงที่พี่อารีเขาเจอเนี่ยน่าจะเป็นเจ้าแม่ราวทอง
นี่นะฮะเพราะว่านุ่งห่มสบายสีเขียวเหมือนกันนะครับ
คนดูแลสารบอกว่าที่ผ่านมาเคยมีชาวบ้านเจอเจ้าแม่ราวทองเดินข้ามถนนด้วยนะฮะ
แต่ว่าคนดูแลสารเนี่ยไม่เคยเจอนะฮะ
ส่วนหญิงห่มสบายเขียวที่นายอารีเจอคิดว่าไม่น่าจะใช่เจ้าแม่ราวทอง
คือเจ้าแม่เนี่ยถ้าจะให้ใครเจอเนี่ยไม่น่าออกไปไกลจากศาลขนาดนั้นอะ

จะมีเขาไปทำงานก่อนในเขตน่ะ
ส่วนมากก็เห็นตีสี่ตีห้าแล้วเข้าไปดึกเขากาเนี่ย
บอกเห็น เห็นแต่งชุดไทยเดินข้ามถนนมาแค่แค่นั้น
เป็นโรงเรียนร้างโรงเรียนเอกชนเก่าด้วยนะฮะ

ตัวโรงเรียนเนี่ยก็มีอาคารหลงเหลืออยู่ยังไม่ได้ลื้อถอนนะฮะ
อันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่เราเอามาเล่าให้ฟัง

ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เอาทุกผู้ชม